เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา นายชัยยง พัวพงศกร ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
เป็นประธานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
ชุมชนบางกระเจ้าเป็นชุมชนที่สำคัญที่สุด อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้นานาพันธุ์
ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ มีทั้งตลาดน้ำแล้วก็ประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยมาขี่จักรยานเป็นจำนวนมาก
ทางหนึ่งที่เราคิดว่าจะช่วยสนับสนุนชุมชนได้ก็คือในเรื่องของแสงสว่างนะครับที่มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวในยามค่ำคืน
และนี่คือหนึ่งในโครงการของการไฟฟ้านครหลวง เพื่อการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน